คุณผู้ชมตอนนี้พระอาทิตย์น่าจะเกือบขึ้นแล้ว
เราจะพาคุณผู้ชมไปนอนดูจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นแห่งใหม่

รอนะอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกดเขาชื่อผาชมพูเขียวริมชายแดนไทยกัมพูชา
ไปดูว่าสวยแค่ไหนนี่
แล้วคุณคิดสภาพนะ ลมหนาวเริ่มพัดมาพัดมาพระอาทิตย์ค่อยขึ้นแบบนี้

เป็นอารมณ์ที่โอ้โหแบบฟินอะ

บรรยากาศยามเช้าเนี่ยภาพแสงทองเป็นสีเงินสีทอง
ฉาบฉายเหนือท้องฟ้าที่ผาชมพูเขียวทุ่งกระบานกระใบ
ทำไมถึงชื่อนี้กระบานภาษาไทยคือศีรษะหรือหัว

ใบภาษาเขมรคือควายก็เป็นทุ่งกระบานกระใบนะฮะ
อยู่ที่ตำบลบักดองอำเภอขุนหานจังหวัดศรีสะเกดนะฮะ
ตอนนี้กำลังกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นแห่งใหม่แล้ว
ของศรีสะเกดนะฮะโอ้โหสวยงามมากครับ

ผาชมพูเขียวเนี่ยอยู่ติดกับชายแดนไทยกัมพูชานะครับ
จากจะได้ชมพระอาทิตย์ขึ้นแล้วรับอากาศเย็นสบายแล้ว
เขามีพันไม้หายากมากมายให้ไปดูไปศึกษากันด้วย
แล้วยังเป็นจุดชมวิวเห็นพื้นที่หมู่บ้านของชาวกัมพูชาด้านล่างด้วย
เพราะอย่างที่บอกไปมันเป็นชายแดนไทยกัมพูชานะครับ

ยังมีสัตว์ป่าหายากอย่างละองละมั่ง
รวมทั้งสัตว์ป่าอื่นอีกมากมายนะครับ
หลายชนิดเลยนะฮะทั้งที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติ
แล้วก็ที่ถูกนำไปปล่อยเพื่อเป็นการเพิ่มประชากรสัตว์ป่าให้กับนักท่องเที่ยวได้ชมกันนะครับ
ทางนี้โครงการชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีศรีสะเกดนั้น
มีเป้าหมายพัฒนาอาชีพและสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน
นำเสน่ห์ภูมิปัญญาวิถีชีวิตของชาวบ้านเนี่ยวัฒนธรรมท้องถิ่นเนี่ย
มันดึงดูดนักท่องเที่ยวที่ไปเยี่ยมเยือน
ก็จะมีการพัฒนาพื้นที่ทุ่งกระบันกระใบให้เป็นที่รู้จักนะ
ของนักท่องเที่ยวสร้างรายได้กับชุมชนมากขึ้น
ดูสิคุณโอ้โหมันน่าไปตั้งเต็นต์นะเนี่ย
พระอาทิตย์ขึ้นลมหนาวมาก็บรรยากาศก็ดีทีเดียวนะครับ
เห็นแล้วก็รู้สึกอยากจะแบบ จองตั๋ว แล้วก็บินไปเลยนะคะ อยากนอน อยากนอน